คือหลายคนเป็นห่วงว่าตกลงสิ้นปีนี้เราจะฉีดได้ครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยใช่ไหม
กระทรวงสาธารณสุขยังคงยืนยันตัวเลขเรื่องการจัดหาวัคซีน
วันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายรัฐมนตรี
จากนี้ก็จะกระจายไปยังจังหวัดต่างเพื่อฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
คือผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค
ที่จะเริ่มต้นฉีดตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนคือวันจันทร์หน้าต่อไป
นี่นะฮะหลังจากนั้นรถต่างเนี่ยก็จะทยอยมาเรื่อย
คุณอนุทินยืนยันว่า วัคซีนของไทยเนี่ยจะเพียงพอแน่นอน
แล้วก็จะไม่ได้มีเพียงแค่ยี่ห้อเดียวด้วยนะครับ
ส่วนยี่ห้ออื่นก็จะมีการทยอยในการเจรจา
แล้วก็นำเข้ามาต่อไปนะครับไม่มีการเลื่อนฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนครับ

นี่คือนางจุรายรัฐเรวงอายุหกสิบเก้าปีนะครับ

ก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยวันนี้ก็เดินทางมาฉีด
ที่จุดฉีดกระทรวงสาธารณสุขมารอตั้งแต่เช้านะฮะ
ป้าบอกตอนคุณหมอแทงเข็มก็ไม่เจ็บนะแต่ตื่นเต้น
ฉีดแล้วก็ปกติเหมือนฉีดยาทั่วไป
ศึกษาข้อมูลมาแล้วว่าปลอดภัย
ก็เลยมั่นใจในการมาฉีดนี่ครับท่านผู้ชมครับ

ประจำประเทศไทยก็มาดูบรรยากาศด้วยนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ยืนยันว่าจะกระจายอย่างทั่วถึงนะครับ
แล้วก็พิจารณาตามหลักเกณฑ์ต่างของพื้นที่ของจังหวัดต่าง
ก็จะมีอยู่ สามสี่ กลุ่มในการกระจายวัคซีนให้แต่ละจังหวัดนะฮะ
เดี๋ยวดูนะครับพื้นที่ต่างที่เขาจะจัดสรรจะกระจายวัคซีนกันไป นะฮะ เนี่ย

จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงนะครับจังหวัดที่เป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษ
หรือจังหวัดกลุ่มแรงงานเนี่ยเขาก็จะกระจายกันไปนะฮะ
โดยยืนยันว่าผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับ จะได้ฉีดแน่นอนไม่มีการเลื่อนการฉีดวัคซีน
เพียงแต่ว่าถ้าท่านจะเอาชัวร์ ว่าจังหวัดของเราเนี่ยได้มาเท่าไหร่ พื้นที่เราได้มาเท่าไหร่
ลงทะเบียนหมอพร้อมเอาไว้โดยเฉพาะเจ็ด แปด เก้ามิถุนายนหรือว่าวันต่อไปเนี่ย
ก็ลองสอบถามจุดที่ท่านลงทะเบียนว่าจะไปรับวัคซีนเอาไว้หน่อย
อย่างเช่น ตกลงเก้าโมงเช้าวันที่แปดหรือจะเจ็ดหรือจะสิบมิถุนายนหรือว่าจะบ่ายโมงอะไร

เพราะเห็นมีบางโรงพยาบาลเขาออกมาประกาศเลื่อนไม่ใช่เหรอคะ
คือบางจังหวัดเนี่ยอย่างที่ลำปางเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ลำปางบอกว่าตอนนี้วัคซีนที่ได้มาจำนวนเท่านี้
แต่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยเขาตื่นตัวเขาลงทะเบียนเยอะมาก
ก็เลยขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยรอการแจ้งจากทางหน่วยที่ลงทะเบียนเอาไว้อีกทีหนึ่ง

เพราะฉะนั้นท่านอาจจะ double check คือแปลว่าเราเองต่อให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็อย่าชะล่าใจไม่ได้ลองโทรไปเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อน
เผื่อบ้านไกล ใช่ไหมเผื่อบ้านไกลแต่ว่าได้ฉีดแน่ๆทางสาธารณสุขเขายืนยันว่าได้ฉีดแน่ๆนะครับ ใช่ ให้เผื่อไว้ รวมทั้งถ้าเกิดมี แต่อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์การระบาดของโรคเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วแผนที่เราวางไว้สัปดาห์นี้
แต่พอสัปดาห์หน้าจังหวัดที่มีการระบาดเพิ่มเติมขึ้นไปก็จำเป็นจะต้องจัดหาวัคซีน
เพื่อไปควบคุมสถานการณ์การระบาดในจังหวัดนั้นๆอันนี้จะเป็นแผนเพิ่มเติมเข้าไป รวมทั้งบางกลุ่มเป้าหมายที่มีการระบาดอย่างเช่นที่เรือนจำอย่างนี้เราก็จำเป็นจะต้องจัดหาวัคซีน
เพื่อไปเสริมเพื่อควบคุมโรคให้ได้ดียิ่ง
รวมทั้ง ผู้ที่ขึ้นทะเบียนจองในการฉีดวัคซีนในระบบหมอพร้อม

เมื่อเช้าท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเกียรติภูมิวงศ์จิตได้ยืนยันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ท่านที่จอง การฉีดวัคซีนของหมอพร้อม นะครับ
โดยเฉพาะวันที่เจ็ดหรือแปดหรือเก้ามิถุนายนท่านได้ฉีดแน่นอนนะครับ

จุดฉีดต่างเนี่ยในต่างจังหวัดตอนนี้มีอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม จุด
สำหรับเจ็ดมิถุนายนนี้กรุงเทพอย่างน้อยยี่สิบห้าจุด

ของหน่วยงานองค์กรต่างที่เขาจะไปฉีด
มีเจ้าหน้าที่ที่ไปจัดการฉีดวัคซีนให้กับท่านที่ลงทะเบียนกันเอาไว้นะฮะ
จันนี้เดี๋ยวก็ไปเริ่มฉีดกัน